เชิญชวนส่งข้อความผ่านทางไลน์มากันนิดนึงนะคะ
เพราะว่ามีการบอกรักพร้อมกับคำคมโดน
หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นบทกรรมซึ้ง
แล้วก็ติดแฮชแท็กไลน์สื่อรัก
มีสิทธิ์รุ้นรับรางวัลในวันนี้ด้วย
นี่เลย ถ้าใครที่มี คำคม เด็ดๆเกี่ยวกับ หลาย รางวัลเลยนะคะ ค่ะ
วันแห่งความรักวันวาเลนไทยแบบนี้
ส่งกันเข้ามารับรางวัลกับทางไทยรัฐทีวีของเราไปนะครับ
เอาล่ะในช่วงนี้สนุกคึกคักกันต่อเนื่องเลย

มันนัวแล้วแถมมันยังมีความสนุกสนานอยู่ในนี้ด้วย
ไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดอุดรธานีครับ
ความรักที่มันมีความสนุกสนานเนี่ยมันก็มีหลายรสชาติแบบนี้แหละครับ
มีเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มมัน

ครบรถนะครับเพราะฉะนั้นไปดูงานนี้ครับงานส้มตำลีลาครับ
เป็นการแข่งขันกันที่ลานวัฒนธรรมบ้านเชียงอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานี
โอ้โหประชันลีลาการตำส้มตำแบบไม่มีใครยอมใครนะครับ
แต่ละทีมนี่ก็เด็ดทั้งนั้นที่คัดมากันมีหกทีม
ได้แก่ทีมสาวซ่าห้าพันปี โอ้โหไม่อยากจะรวมอายุเลย
ครับนอกจากนี้ก็ยังมีทีมโรงเรียนสุมเส้าพิทยาคาร ใช่ไหม
สุมเศร้าวิทยาคารนะครับ แล้วก็ทีมสาวบ้านดอน ทีมส้มตำแม่หล่อน ถูกต้อง
และทีมสาวโบราณห้าพันปีคุ้มใต้โอ้โห
นี่ก็มาประชันกับทีมสาวซ่าห้าพันปีแล้วมั้ง
เราตั้งชื่อทีมเลยไหมคะดิฉันจะส่งประกวดด้วยเลย
ตั้งได้นะแต่อย่าเอาเรื่องของตัวเลขอายุมาเกี่ยวข้อง ชื่อทีมไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับส่วนลีลางานนี้กรรมการมีหนักใจครับ
เพราะว่าแต่ละทีมต่างงัดท่าเด็ดแบบไม่มีใครยอมใครทั้งฟ้อนทั้งเต้นทั้งรำ
ประกอบเพลงเล้าใจเรียกเสียงปรบมือให้กับตัวเองเป็นอย่างดี
เชียร์นี่ก็ปรบมือกันมันเลยทีเดียวปรบมือกันมือแทบหักนะครับ

เขาบอกว่าผลการแข่งขันทีมชนะเลิศก็คือทีมแม่หล่อนนะครับ
จากตำบลหนองเม็กที่ตำส้มตำรสเด็ดโอ้โหรสนัวแถมอร่อย
มีท่ารำสวยงามอีกต่างหาก
ทีมนี้แหละครับแม่หล่อนเนี่ยเขาบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่เส้นมะละกอจากฝีมือของคุณสามี

เขาบอกว่าสามีเป็นคนช่วยสับนะครับทำให้เส้นมะละกอเส้นเล็กสวยงาม
เมื่อตำแล้วรสชาติเผ็ดนัวเข้าเส้นแตกต่างจากทีมอื่นที่ใช้อุปกรณ์
ในการขูดเส้นมะละกอนั่นเองต้องชมคุณสามี
คือบอกเลยว่าหลายเจ้าที่ที่ทำส้มตำด้วยการสับเนี่ย
แบบนัวกว่าสำหรับดิฉันนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวดิ
ฉันชอบมะละกอที่เป็นมะละกอสับมากกว่ามะละกอขูด แล้วที่ สำคัญต้องให้คุณผู้ชายสับ
ให้คุณสามีสับนี่แหละ แล้วจะ แล้ว ผู้หญิง
มันจะแบบมีความเสถียรกว่าใช่ไหมกำลัง แรงก็ดี
จะดีกว่า ใช่ให้ผู้หญิงเป็นคนตำ แล้วก็ผู้หญิงตำ
จะได้รสชาติที่ดี แบ่งกันแบ่งกัน
เอาไปดูรางวัลนะครับว่าเขาได้อะไรกันบ้าง
สำหรับผู้ที่ ชนะเลิศเนี่ยก็ได้รางวัลสากทองคำ
ดิฉันต้องไปซ้อมแล้ว ดิฉันอยากได้สากทองคำยังไงคุณ
เป็นที่ระลึกเหรอหรือเอาไปขายต่อยังไง คุณสามีก็มีวัน
ถ้ากลับดึกเนี่ยอาจจะได้เจอกับสากทองคำนะครับ

ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทอีกด้วยนะครับ

ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ภายในงานฉลองมรดกโลกบ้านเชียง
ดีค่ะซ้อมก่อนค่ะปีหน้าส่งประกวดค่ะ
คิดชื่อเลยค่ะคุณ ดู นี่ถ้าควงสาก
เขาควงทุกปี ควงอะไรคะ?
ควงสากเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ ออกไปออกงานที่ไหนอ๋อ พูดดี
ควงอยู่ในบ้าน ซ้อมอยู่ สักปีอะเดี๋ยวฉันจะลอง อยู่ที่บ้าน เออค่ะ